รายการที่คุณมีสิทธิ์เลือกดวงชะตาของคุณเอง
และในวันนี้ค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิป Random Card ค่ะ
ถ้าเกิดคุณได้เห็นคลิปนี้ แสดงว่าไพ่ต้องการจะสื่อสารกับคุณ
และหัวข้อในวันนี้ไม่มีกำหนดเวลาแต่อย่างใด
ดังนั้นค่ะ คุณกำลังคิดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคนเก่าในใจของคุณอยู่แล้ว ใช่หรือไม่
ถ้าใช่แสดงว่าคลิปนี้จะมีคำตอบให้กับคุณอย่างแน่นอนค่ะ
คลิปในวันนี้คือหัวข้อแฟนเก่าคนโปรดจะมีโอกาสกลับมาหรือไม่นะคะ
ทำนายทายรัก ทำนายทายทักกับทำนายไทยรัฐ
เรามาตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกัน
กับกองไพ่กองนี้ ดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจ
มาเปิดตาปิดตาเปิดตาปิดตาไปพร้อมๆกันและอธิษฐานไปด้วยกัน
เชื่อเลยนะคะว่าหลายๆคนที่เข้ามารับฟังคลิปนี้

ฟนเก่า คนโปรดคนนั้นของคุณ มาดูกันค่ะว่า อิทธิพลภาพรวมของคุณในช่วงนี้
แฟนเก่าของคุณคนนี้จะกลับมาหรือไม่

โอ้โห นี่ถอนหายใจไปพร้อมๆกันนะคะ
เราต้องบอกนะคะว่า มีแนวโน้มที่เขาจะกลับมา
แต่การกลับมาของเขาไม่ได้บอกว่าเขาจะอยู่ตลอดไป
แสดงว่าอะไร คนคนนี้เขาอะไรที่เขาอยากทำเขาก็ทำ
ถ้าเขากลับมาแล้วเขารู้สึกว่าเออตอนนี้เขาอยากคุยกับคุณนะ
เขาก็คุยค่ะ แต่พอเขาคุยเสร็จปุ๊บได้ประโยชน์หรือว่าได้สาระอะไรที่เขาต้องการแล้ว
เขาก็จะเป็นไงคะหายไปอยู่ดี เพราะเขาคนนี้อะค่ะ
ค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองคิดและตัดสินใจ
เขาจะยังไม่ได้หยุดอยู่ที่ใคร บอกเขาไปเลยค่ะ
โอเคป่ะเฮ้ยมันไม่ได้นะคุณต้องไปบอกไอ้แฟนเก่าคนนี้ของคุณ
คือหัวหินอาจจะเป็นที่โปรดของคุณแต่อาจจะไม่ใช่คนคนนี้ไม่ใช่คนโปรดนะคะเนี่ย
ทำไมคะ ทำไมเขาถึงเลือกที่จะกลับมา
เขาอยากมารู้ว่าคุณยังชอบเขาอยู่ไหม เพราะเขารู้ว่าคุณให้ความมั่นคง
ให้ความชัดเจนกับเขาได้ แต่เขาเป็นเจ็ดดาบค่ะ
เขาจะไม่หยุดอยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่งหรอกนะ
เขาไม่ไม่หยุดที่ใครแน่นอน คนนี้ยังเลือกเยอะอยู่ค่ะ
และยังคงไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร แต่เขามาอยู่ที่คุณ
หรือกลับมาหาคุณนะตอนนี้เป็นเพราะว่าเขาแค่อยากได้ความเชื่อมั่น
อยากได้ความมั่นใจในตัวเองให้กับตัวเขาเอง
คุณคือเติมเต็มเขาได้ในความรู้สึกตรงนี้ แต่เขาจากคุณไปแน่นอนนะ
แล้วทำไมคะทำไมเขาถึงไม่ ไม่หยุดอยู่ที่เราทำไมคะ
ในใจก็คิดเลยว่าก็คุณไม่ใช่ไฟแดงนะ
เขาจะมาหยุดที่คุณได้ไง เก็ตว่า เออ ก็ยอมรับไปสิ
ที่เขาไม่หยุดอยู่ที่คุณเป็นเพราะอะไรคะ
เป็นเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่ตอบสนอง
กับความต้องการที่แท้จริงของใจเขาได้ทุกส่วนโอเคนะ
พอคุณไม่สามารถตอบสนองกับใจเขาได้ทุกส่วน
เขาคนนี้ค่ะก็รู้สึกว่าเอออึดอัดใจเหลือเกิน
เวลาเขาอยู่กับคุณ คือคุณมีข้อดีแหละ
แต่เขาดันมองในสิ่งที่คุณไม่คลิกกับเขามากกว่า
ก็เลยทำให้การกลับมาของเขาก็อาจจะเป็นแค่จุดพักใจชั่วคราวเท่านั้น
ตอนนี้คุณรู้สึกอะไรกับแฟนเก่าคนโปรดของคุณบ้างหรือไม่
จริงๆเรา คือคุณยังอยากคุยกับเขาอะยังอยากเคลียร์เรื่องบางอย่างกับเขาอยู่อะ
คุณยังรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้มันเป็นคนที่ใช่สำหรับเราแล้วนะ
บางคนอาจจะรู้สึกวิมี่ฟังแล้วรู้สึกท้อแท้จังเลย

สิ่งหนึ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณค่ะว่า
คุณต้องถามตัวเองให้ดีก่อนที่เขาจะกลับมานะ
อธิษฐานกับตัวเองให้ดีค่ะว่า
สิ่งที่คุณมีความสุขเวลาที่คุณใช้ชีวิตอยู่กับเขาคืออะไร
และอะไรคือสิ่งที่คุณมีความสุขเวลาที่คุณใช้ชีวิตด้วยตัวของคุณเองคนเดียว
พอคุณรู้แล้ววันที่เขากลับมา
คุณจะได้ไม่ต้องเอาทั้งชีวิตทั้งหัวใจทั้งความรู้สึกของคุณ
ไปอยู่กับเขานะคะ
แต่คุณจะเตรียมพร้อมได้ค่ะว่า
เวลาอะไรที่จะใช้ใจสื่อสัมผัสกันได้
คุณจะรู้เลยค่ะว่าคนคนนี้เขาหวังดีกับคุณจริงหรือไม่
หรือมีเพียงแค่เราที่หวังดีกับเขาแค่นั้น

กับความสัมพันธ์แฟนเก่าคนโปรดของคุณตอนนี้อะนะ
เหรียญนะคะคุณเสียอะไรไปบ้างอะ
เสียความรู้สึก เสียเงิน เสียตัวเอง

คือคุณอาจจะรู้สึกว่าเสียเวลาไหม

คุณอาจจะภายนอกกับความรู้สึกในใจของคุณเองค่ะ

คลิปนี้เลยมีคำตอบให้กับคุณนะคะว่า

เขาน่าจะมีทั้งกิ๊กทั้งกั๊ก

คุณยังไม่ใช่คำตอบกับความสัมพันธ์ของเขาทั้งหมดนะคะ

ถ้าเขาได้กลับมาหาคุณแล้วค่ะ
ยอมรับไว้ก่อนนะ ว่า
คุณอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเขาทุ่มเทให้กับคุณเหมือนเดิม
เขาอาจจะแค่มาเรียบๆเคียงๆมาถามๆคุณ
แล้วพอเขาได้ในสิ่งนั้นเขาก็จากไป
อาจจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆที่เขามาอยู่
แต่มี่คิดว่ามันมีพลังงานของเลขแปดนะคะ
แสดงว่าอะไรก็อาจจะเป็นช่วงเดือนสิงหาก็ได้ที่เขากลับมา
หรืออาจจะเป็นช่วง แปด เดือนหลังจากนี้ก็ได้
หรือเป็นช่วง แปด สัปดาห์ก็ได้ที่เขาจะเลือกอยู่กับคุณ
หรือในอีก แปด วันข้างหน้านี้ค่ะ หลังจากที่คุณได้ฟังคลิป
คุณอาจจะได้มีความสัมพันธ์หรือความรู้สึก
หรือการพูดคุยอะไรบางอย่างนะคะ
อีกอันนึงคืออะไรเลขแปดคืออะไรคะ
นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่จะบอกว่าอันเนี้ย
ถ้าเกิดเขาจะกลับมานะไอคนที่ทักมาในเวลาเนี้ย

กลับมาแล้วก็แค่นั้น
เขาก็มีโอกาสที่จะหายไปจากชีวิตของคุณได้
สำหรับบางคนค่ะ ที่บอกว่าเอมมี่ค่ะ
ถ้าเขากลับมาแล้วอะมีวิธีทำให้เขา
อยู่กับเรานานขึ้นหรือตลอดไปได้ไหม
เรามาลองให้ไพ่ทำนายกันนะคะ

อ่า หนึ่งถ้วยค่ะ
เห็นไหมมือซ้ายเนี่ยมีแหวนแล้ว
คือคุณอาจจะเป็นความสุขแค่ชั่วคราวนะ
แต่ถามว่าถ้าคุณอยากให้เขาอยู่
ตลอดไปหรือนานขึ้น คุณก็ต้องบอกก็ต้องบอกว่า
อาจจะเป็นการเฉลิมฉลองมีความสุขการคุยกันได้
เป็นคนที่เติมเต็มกันได้ดูแลกันได้
นี่พยายามคิดให้คุณเลยนะว่า
จะเอายังไงดีมันเหนื่อยนะ
มันเหนื่อยกับการที่ต้องมีแบบเนี้ยสิงสาราสัตว์นะคะ
เข้ามาวุ่นวายมันมีกรงที่ขวางกั้นเราเอาไว้
มันมีจุดอะไรบางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ย
มันไปต่อไม่ได้มันสะดุดล้มอยู่ตลอดเวลา

จุดนั้นมันก็คือครอบครัวคนรอบข้าง
ที่อาจจะไม่ได้สนับสนุนความสัมพันธ์นี้เท่าไหร่
คือเรามาแงะดูก่อนนะว่ารากฐานของปัญหาคืออะไร
ดังนั้นถ้าดูจาก ห้า ใบนี้ค่ะ คุณอยากจะยื้อให้นานขึ้น
ก็ชัดเจนค่ะ คุณต้องเข้ากับคนรอบข้างเขาให้ได้
หรือคุณอาจจะต้องเป็นคนที่สนับสนุนและ support เขา
คือเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่สามารถคาดหวังในเรื่องของความชัดเจนได้ณวันนี้นะ
แต่เราไม่อยากให้ความหวังเลยอะคือไพ่สิบถ้วยมันขึ้นมา
คืออะไรคะก็คือเมื่อเขาเติมเต็มในเรื่องบางอย่างของเขาได้แล้ว
เขาถึงจะหันมามองคุณ
แสดงว่าตอนนี้สิ่งที่คุณควรทำก็คือทำยังไงก็ตามแต่ค่ะ
ให้เขาอะเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบในสิ่งที่เขาต้องการ
คุณลองดูถ้าเขามีความฝันว่าเขาอยากจะเติบโตได้ในสายงานเขานะคะ
คุณก็ไปสนับสนุนเขาเลยค่ะ ช่วยเขาหางาน
ช่วยเขาดูว่าที่ไหนมีตำแหน่งหน้าที่ที่ดีขึ้น

พอวันหนึ่งที่เขาขึ้นมาอยู่จุดสุดยอดแล้วค่ะ
เขาก็จะหันกลับมาเพื่อที่จะมองคุณนั่นเอง
แต่ทีนี้ลองดูค่ะว่าถ้าเราเปลี่ยนใจเขาไม่ได้จริง
เพราะว่ามันต้องใช้ความพยายามแทนที่เราจะเอาความพยายามไปผลักดันเขา
มาผลักดันตัวเองดีกว่าไหมใช่ไหม
เราลองกลับมาดูค่ะว่า แล้วถ้าเราเปลี่ยนใจเขาไม่ได้
แล้วใจเราล่ะ เราจะรอเขาอยู่แบบเนี้ย
เราจะรอไปทำไมถูกไหมหรือเราจะไม่รอเขาดีอ่าลองมาดูซิ
เราจะเปลี่ยนใจตัวเราเองได้ไหมคะ?
ดูแล้วหลายๆคนมองว่าคุณน่ะ คิดว่าเขาเป็นเหมือน
โลกทั้งใบให้เราคนเดียวไปแล้วอะ
คุณรู้สึกผิดหวังไม่ได้ดั่งใจนะ
คุณเปลี่ยนตัวเองเนี่ยถ้าจะยาก
เปลี่ยนตัวเองเนี่ยยากมากๆเลย ต้องให้เวลาเป็นตัวตัดสินหรือ
อาจจะต้องเข้าไปเจอกับครอบครัวเพื่อนฝูงคนรอบข้างที่เขามี
ความคิดหรือความต้องการที่จะแบบเดินไปข้างหน้า

คือถ้าคุณไปเจอคนกลุ่มนั้นได้ คุณก็จะเดินไปข้างหน้าได้
พลังงานของไพ่อะไม่ว่าตอนนี้มีใครสักคนหนึ่งนะ

ไม่เอาฉันทุกข์เธออยู่เธอเห็นไหมฉันทุกข์อยู่
ฉันกำลังเศร้าอยู่นั่งกงอยู่ตรงเนี้ย
ฉันเชื่อมั่นค่ะว่าฉันต้องได้คนนั้น

ทั้งที่จริงๆในใจนี่อ่อนแอมากแล้วนะ
คือแพ้ไปแล้วแต่ไม่ยอมรับว่าตัวเองแพ้นะคะ

บอกแล้วว่าเปลี่ยนความคิดตัวคุณอะมันยาก
หวนคิดถึงแต่อดีตที่ผ่านมา

เธอยังเก็บไว้อยู่ไหม เธอไปซักแล้วหรือเปล่า
คือคุณเหมือนคิดอะไรวนเวียนอยู่แต่เรื่องเดิม
มันเลยก้าวไปข้างหน้าไม่ได้ มันเลยจมจ่อมทุกข์อยู่แบบนั้น
เลยถามว่าถ้าเกิดคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ
คนรอบข้างของคุณมีผลมากๆ ไปอยู่กับเพื่อนที่ดีค่ะ
ไปอยู่กับคนที่เขาพร้อมจะให้แง่คิด

ถามว่าคุณจะเลิกชอบคนคนนี้ได้เลยไหม
บางคนอาจจะโอ้โหเนี่ยดูสิไพ่เนี่ยนะ
ก็อ้อรอกับเอมมี่เหลือเกิน มันได้ไหมเนี่ย
คือคุณเลิกชอบเขาไม่ได้หรอกในในช่วงแบบ สามถึงแปด เดือนนี้นะ

แล้วคุณก็ยังรู้สึกว่าฉันยังอยากพยายามในความสัมพันธ์นี้อยู่

มันอาจจะไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขหรือเติมเต็มคุณได้

ฉันอยากทำให้คนรอบข้างเห็นว่า เอ้ย ฉันทุ่มเทให้กับความสัมพันธ์นี้จริงๆ
สิ่งที่มันอยู่ในกรอบของคุณเองอะค่ะก็คือ

คุณมองไปแต่ข้างหลัง คุณมองแต่อะไรเดิมๆเนาะ
มันเลยทำให้ตัวคุณเลือกที่จะแบบพยายามประกอบแก้วที่มันร้าว
แต่ทุกอย่างอะค่ะถ้ามันร้าวอยู่แล้วอะ
คุณต่อเติมยังไงอะซ่อมยังไงมันก็ไม่เหมือนเดิมถูกป่ะ

ฉันไปซ่อมใหม่ ก็คือปกปิดมันไปเรื่อย

มันไม่สามารถที่จะไปต่อได้แล้วอะซ่อมไม่ได้แล้วอะ
สิ่งที่คุณควรทำก็คือเปลี่ยนถูกไหมคะ
คุณต้องเปลี่ยนแก้วใบนั้นทำไปก็เศร้าไปด้วยนะ

นี่ถ้าอยู่ใกล้ๆจะขอตีสักทีได้ไหมเนี่ย
คือพลังงานไพ่มันชัดเจนแล้วอะ
ก็ไม่อยากจะพูดเยอะนะเนี่ยเดี๋ยวเจ็บคอ
เพราะว่าอะไรพูดไปคุณก็ยังยังอยากเศร้าอยู่แบบนี้

แต่วันนี้ค่ะถึงแม้ว่าคุณยังคิดไม่ได้
ยังคิดไม่ออกว่าฉันเนี่ยจะออกไปจากความสัมพันธ์นี้ได้อย่างไร
เพราะแฟนเก่าคนนี้มันคือคนโปรดของฉันจริงๆอะเอมมี่
คุณไม่เป็นไรค่ะ คุณคิดได้ คุณทุกข์ระทมได้

ถ้าคุณยังคงคิดไม่ได้มันก็เป็นเรื่องของคุณนั่นเองถูกป่ะ

แต่สิ่งที่คุณอะดีกว่าคนอื่นคืออะไรรู้ป่ะคะ

คุณอยู่กับเอมมี่และทำนายไทยรัฐค่ะ
และคลิปนี้แอบดูเลยแล้วได้ไหม

เราอะจะเป็นเหมือนลมใต้ปีกให้กับคุณค่ะ

ให้คุณสามารถมีพลังกายและพลังใจที่เข้มแข็ง
นี่นะ เราบอกคุณเลยหนึ่งคทา

ณวันนี้ไม่ว่าคุณนะจะคิดได้หรือยัง
หรือยังคิดไม่ได้ แต่เชื่อมั่นเถอะค่ะว่า

คุณจะคิดได้อย่างเด็ดขาด
ว่าคุณสามารถที่จะลืมเขาได้
หรือคุณจะหันกลับมาเพื่อรักตัวเองมากขึ้นได้

เอมมี่รู้สึกว่าพลังงานมันทำให้เราขนลุกขนสู้ขนซ่ามากๆ

ความคิดเห็นของเพื่อนๆทุกๆคนอยู่
กับหัวข้อแฟนเก่าคนโปรดจะมีโอกาสกลับมาไหม
ถ้าเขากลับมาแล้วคุณยังไม่สามารถที่จะลืมเขาได้
ทุกข์ไปให้สุดแล้วกลับมาที่ทำนายไทยรัฐ

หัวข้อถัดไปที่คุณต้องการคืออะไร
และเราก็จะมาเปิดไพ่ทำนายให้กับคุณ

และพลังงานบวกๆแบบนี้ได้ในทุกๆสัปดาห์